ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครสวรรค์นะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นรอปภ.
ช่วงวันหยุดวันรัฐธรรมนูลก็ลากลับบ้าน
ปรากฏว่าถูกฟันคอเสียชีวิตอยู่ที่บ้านเนี่ยฮะ

สภาพศพเนี่ยอยู่ที่เปรย์นอนแถวบ้านนะครับ

แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับเป็นท้องที่ของสพตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่านายธนากรยศรุ่งเรืองอายุสี่สิบแปดปีนะชื่อเล่นคือในกรนะครับ
ก็ นอนหงายจมกองเลือดอยู่ใกล้กับ เปรยวนนะครับแล้วก็รถกระบะนะครับ
ที่ บ้านพักในตำบลหัวหวายอำเภอตาคลีนครสวรรค์
คือถ้าดูจากสภาพศพและบาดแผลนี่ต้องบอกว่าโหดเยี่ยมมากนะฮะ
เพราะว่า ถูกฟันด้วยของมีคมเข้าที่กรามไปถึงคอเป็นแผลกว้าง
กระดูกคอเนี่ยหักเหลือเพียงหนังที่เป็นหนังติดเนื้อห้อยร่องแร่งอยู่
คือฟันแบบกระดูกคอเนี่ยหักไปเลยขาดไปเลยอะ
เหลือแต่หนังติดเนื้อห้อยร่องแร่งอยู่นิดเดียวนะครับ
ภรรยาของในกรผู้ตายชื่อว่านางกิ่งแก้วอายุ๔๓
บอกว่าตอนนั้นกำลังทำงานรับจ้างตัดอ้อยอยู่อยู่ห่างจากบ้านประมาณห้ากิโลเมตร
คือยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าสามีเนี่ยที่นอนอยู่ที่บ้านเนี่ยถูกฟันคอเสียชีวิต
ส่วนตัวสามีเป็นหัวหน้ารอปภอยู่ที่สระบุรี
แล้วก็ขอลางาน ในช่วงวันหยุดรัฐธรรมนูลมาด้วยนะครับ
ก็เดินทางกลับบ้านมาตั้งแต่วันที่แปดธันวาคม
วันเกิดเหตุคือสิบธันวาคมเมื่อวานนี้ตอนที่ภรรยาออกไปทำงานรับจ้างตัดอ้อย
ก็ไปตั้งแต่เช้า ส่วนนายธนากรอยู่บ้านคนเดียวนะฮะ
มารู้อีกทีก็คือเนี่ยถูกฟันเป็นศพไปแล้ว
สันนิษฐานว่าก่อนเกิดเหตุนายธนากรที่อยู่บ้านคนเดียวเนี่ย
เพราะว่าต้องดูแลลูกชายซึ่งอายุแค่สองขวบภรรยาออกไปตัดอ้อย
หลังจากกล่อมลูกนอนหลับก็มานอนเปรยวนที่อยู่ข้างบ้าน
แบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ อ่าแล้วคนร้ายถือมีดตัดอ้อย
ชาวบ้านจะเรียกว่าอีเหรียญนะย่องเข้ามาทำร้ายฟันไปที่คอของนายธนากรอย่างแรง
แผลเนี่ยกว้างตั้งแต่กรามไปถึงคอนะฮะคอเนี่ยเกือบขาดเหลือเพียงชิ้นเนื้อกับหนังที่ยังห้อยอยู่
แล้ว นายกรก็พลิกตกลงจากเปรย์ ไปเสียชีวิตอยู่ที่พื้นข้างล่าง
คนที่มาเห็นเนี่ยคือเด็กระแวกบ้านนะฮะวันหยุดนะฮะเมื่อวานนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน
เขาก็วิ่งเล่นกันวิ่งมาถึงบ้านของนายธนากรเห็นนอนคอเกือบขาดเป็นศพอยู่
ก็ไปแจ้งผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่แถวบ้านเนี่ยผู้ใหญ่เขาก็ ไปเรียกกันมาแล้วก็มาดูกันนะครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่พื้นที่เกิดเหตุนะครับ
พยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม แล้วคุณสุชาดาได้คุยกับเพื่อนบ้าน
บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเกิดเหตุก็กินยานอนหลับอยู่ใต้ถุนบ้าน
ไม่ได้ยินเสียงคนร้ายมาก่อเหตุอะไรทั้งสิ้นนะครับ
จนเด็กที่วิ่งเล่นแถวบ้านเนี่ยวิ่งมาบอก
ว่าเห็นนายธนากรนอนเสียชีวิตถูกฟันคออยู่
เธอก็รีบไปดูนะครับ ตอนนั้นก็ตกใจขาสั่นเลยทำอะไรไม่ถูกนะ
เพราะว่าแถวนี้มีแต่เพื่อนบ้านคนสนิทคนรู้จักกันทั้งนั้น
ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะเลือดเนี่ยฮะตรงเปรย์เนี่ยฟันชบเข้าไปเนี่ย
ขณะที่ก่อนหน้านี้นะครับ นางประทุมบอกว่า
นายธนากรเคยเล่าให้ฟังว่ามีคนตามทำร้ายอยู่
พร้อมกับบ่นว่าอยากตาย
จะปล่อยให้เขาฆ่าให้ตายไปสักที
เขาหลานหลานเขานะมาเรียกยายมาช่วยเขาคิดว่ายังไม่ตาย ยายมาช่วยจับลูก
ขึ้นนั่งหน่อยพอยายไปถึงยายเห็นเขาซิดแล้วก็บอกเฮ้ยอย่าไปจับเขานะก็ว่า
งั้นเขาตายแล้วก็บอกอย่างนี้เนอะเขาติดหมดแล้วเนี่ยเขาว่างั้นอย่าไปจับนะ
ไม่เคยเห็นเลยอย่างเงี้ยนะไม่เคยสังเกตไม่ได้สังเกตเขาแล้ว
กิ่งแก้วภรรยาของผู้ตายบอกว่าสามีนี่มีนิสัยเจ้าชู้นะฮะ
ก็ไปเกี่ยวพันธุ์ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงหลายคน
แล้วส่วนใหญ่เป็น ผู้หญิงที่เขามีสามีแล้วและเคยบ่นว่ามีคนไล่ทำร้ายจริงนะ
แต่ไม่บอกว่าเป็นใครหลังก็สังเกตเห็นว่าสามี
มักจะพกมีดสปาต้าติดตัวป้องกันตัวอยู่เสมอ
ทีนี้มันมีประเด็นที่ตำรวจเขาตั้งข้อสงสัยว่า
มีลูกพี่ลูกน้อง ของ นางกิ่งแก้ว ภรรยาของนายธนากรอยู่คนหนึ่งชื่อว่าในจิม
จะเป็นผู้ลงมือหรือเปล่านะ นางกิ่งแก้วบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะ
เพราะว่าเอาเข้าจริงเนี่ยในจิมเป็นคนที่พิการแขนซ้ายขาด ขาขวาลีบ
ก็เลยไม่รู้ว่าจะก่อเหตุหรือเปล่า แต่ถ้าถามว่านายธนากรกับนายจิมเขามีปัญหากันไหม
กิ่งแก้วบอกมีทะเลาะกันบ่อยอย่างเช่นว่ากันเรื่องไม่เก็บจานล้างจานนะ
คว่างของใส่กันอะไรพวกนี้นะครับ
หรือว่าไล่
ให้อยู่บ้านเดียวกันจนในจิมต้องไปสร้างเพลิงล้อมสังกษี ไปอยู่แถวเนี้ย
แล้วแบ่งไฟที่บ้านไปใช้ นายธนากรก็ พอทะเลาะกันก็ไปตัดไฟเขาอีก
ก็ไม่รู้ว่าจะใช่ในจิมหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ทางภรรยาเขาบอกเขาก็ไม่แน่ใจ

คือมีแฟนหลายคนไหม

มันว่าหมากินยังรู้จักเลียมึงกินทำไมไม่รู้จักเก็บจากล้าง
มันก็คว่างถ้วยชามมันบอกไอ้จิมกินแล้วมึงไม่นอนมาบ้านกู
ก็แตกอยู่ตามวงน้ำอ่างล้างชามน่ะ
แขนเขาขาดข้างนึงแล้วขาเขารีบตอนเป็นเด็กน้อย
แต่แขนขานี่ตอนมันมีเมียมันเอารูปลูกมันไปอวดเขาแล้วก็เมาแล้วก็ซิ่งรถมอไซค์
แล้วก็ไปติดกับถังขยะมันขาดแค่นี้
ก่อนที่จะกลับกรุงเทพฝันว่า บ้านเขาจัดงานบวช
จัดงานบวชเห็นเห็นเขาใส่ใส่ชุดขาวชุดดำอย่างเงี้ย
บอกว่าเอ๊ะงานบวชทำไมกิ่งทำไมเป็นชุดขาวชุดดำ
ว่าอย่างเงี้ยนะถามถามเขาเขาก็บอก เขาก็ไม่พูดด้วยในความฝันอะ
แล้ววันรุ่งขึ้นมาก็มาพูดกับเขาบอกว่าเฮ้ยกิ่งกูฝันอย่างนี้มันท่าจะไม่ดีแล้วว่ะ
เพื่อนก็บอกเฮ้ยมึงฝันอย่างนี้มันมึงนอนมากมึงฝันมากเปล่าเพื่อนก็ว่าอย่างนี้
ไม่อะ กูฝันอย่างเงี้ยไม่พลาดแน่ก็พูดอย่างเงี้ย เพราะว่า งานบวชแต่กลายเป็นงานศพ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะใส่ชุดขาวชุดดำมันก็เป็นงานศพอยู่แล้ว
อย่างพอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราแบบขนลุกเลยไหม
คนลุกเลยเมื่อวานนี้ แบบ โทรมาหาแม่ แม่บอกว่าไอ้บ้างมาอยู่เป็นเพื่อนแม่หน่อย
อ้าวหนูเพิ่งกลับมานะแม่ว่าอย่างเงี้ยแล้วทำไมจะให้หนูกลับไปอีกล่ะไอ้กรมันตายแล้วมันโดนฟัน
ก็บอกแม่เห็นไหมหนูฝันนะมันมันไม่พลาดนะแม่ ก็บอกกับแม่ย่าว่าอย่างเงี้ย
นี่เพื่อนเมียผู้ตายเขาเล่าให้ฟังนะฮะส่วนเรื่องของคดีความนะครับ
ตำรวจสพตาคลีตอนนี้ ก็ได้นำตัวในจิมที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของเมียผู้ตายมาสอบปากคำ
แนวทางการสืบสวนเนี่ยคือเบื้องต้นได้ความว่าในจิมมีความแค้นฝังใจกับในกรผู้ตายมาก่อน
ชอบกลั่นแกล้ง รังแก่ในจิมมาอยู่อยู่เสมอนะครับ แต่ว่าจะใช่หรือไม่ใช่ เดี๋ยวต้อง รอการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อชี้ชัด แล้วก็ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ แต่เบื้องต้นน่าจะมาจากเรื่องทะเลาะวิวาทนะฮะ
นี่นะฮะเดี๋ยวรอผลนะครับ